ดูเรื่องของบุรีรำเนี่ยจังหวัดบุรีรำมีเหตุที่พระก็ไม่เว้นต้องใช้คำนี้นะคะ
เพราะว่าหลวงพ่อรูปหนึ่งไปกู้เงินออนไลน์เพื่อที่จะไปซื้อรถมือสอง ค่ะ
รถคันนี้จะเอาไปทำอะไรก็เพื่อจะพาโยมแม่พี่ชายที่ป่วยเนี่ยไปรักษาพยาบาลนั่นเอง
แต่สุดท้ายโดนหลอกโอนเงินค่ะศูนย์ไปครึ่งแสนเลยทีเดียวนะคะ
พระสมัยอรุโนอายุห้าสิบสามปีเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ตำบลช่อพกาอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นำหลักฐานเอกสารการโอนเงินข้อความสนทนา
แอปพลิเคชันไลน์ค่ะไปแจ้งความกับตำรวจสพชำนิ
ให้ดำเนินคดีแก๊งมิจฉาชีพที่หลอกให้กู้เงินผ่านระบบเงินกู้ออนไลน์
คือพระสมัยเนี่ยเล่าบอกว่าโยมแม่ท่านเนี่ยแก่ชะลาแล้ว
อายุก็แปดสิบปีป่วยเป็นทั้งเบาหวานความดัน
ล่าสุดต้องผ่าตัดสะโพกอีกนะคะ ส่วนพี่ชายก็อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ต้องไปหาหมอทุกสัปดาห์
ต้องว่าจ้างรถพาไปโรงพยาบาลตลอด เนี่ยค่ะ
ท่านก็เลยเห็นความจำเป็นว่าถ้าอย่างนั้นคงจะต้องซื้อรถมือสอง
ราคาถูกสักคันจะได้เอาไว้พาโยมแม่กับพี่ชายเนี่ยไปหาหมอ
ก็พอดีค่ะมีโยมคนนึงมาบอกขายรถให้ราคาเพียงสองหมื่นห้าพันบาท
ท่านเห็นว่าเออราคามันถูกดีจะซื้อมาแค่ใช้งาน
ประกอบกับมีแอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์เด้งเข้ามาในมือถือ
ก็เลยไปเปิดดูค่ะ ระบุบอกว่าดอกเบี้ยร้อยละสี่บาทต่อเดือน
ก็เลยตัดสินใจติดต่อไปเพื่อไปกู้เงินนะคะ พระท่านเล่าว่าตอนแรก
พนักงานติดต่อกลับมาบอกว่าต้องมีค่าเอกสารก่อน ห้าพัน บาท
ท่านก็โอนไปให้ จากนั้นมีพนักงานเป็นผู้หญิงติดต่อกลับมาอีกบอกว่า ค่ะ
เงินผิดเงื่อนไขต้องโอนไปอีกสองหมื่นบาทเพื่อปลดล็อกระบบ
ก็เลยไปยืมเงินญาติค่ะแล้วก็โอนไปให้อีกสองหมื่น
ต่อมาผู้ชายติดต่อกลับมาอีกว่าต้องโอนเงินไปให้อีกสองหมื่นห้าพันบาทนะ
แล้วระบบมันถึงจะปลดล็อกได้ ท่านก็หลงกลอีกโอนไปให้อีกสองหมื่นห้าค่ะ
รวมรวมแล้วคือไปแล้วห้าหมื่นพอได้ห้าหมื่นทีนี้เงียบเลย
ไม่มีใครโทรติดต่อกลับมานะคะท่านก็เลยรู้ตัวว่าถูกหลอก
ก็เลยเดินทางมาแจ้งความกับทางตำรวจเนี่ยแหละค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าต้องทำค่ารัน ห้าพัน เขาเงินจึงโอนเข้าได้
โอนเข้าไปห้าพันเขาบอกว่าบัญชีเราผิดแต่ว่า
ฉันก็แรกว่าไม่ผิดแต่เขาว่าต้องทำบัญชีใหม่
แล้วก็บอกให้ส่งไปสามหมื่นจ้ะเขาถึงจะทำบัญชีให้
ตอนนี้งวดที่สองก็ฉันหาได้แค่สองหมื่นห้า แล้วก็เลยส่งไปงวดที่สอง
แต่นี่เขาบอกว่าส่งทำไม่ได้ต้องสามหมื่นให้ได้
ทางตำรวจเองค่ะบอกว่าเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็ต้องเรียกคนที่มีรายชื่อที่พระโอนเงินไปให้ทั้งหมดเนี่ย
มาสอบปากคำถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายเรียกและออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
เพราะว่ามันต้องมีบัญชีอยู่แล้วว่าโอนไปที่บัญชีไหน อ่า
แต่ปัญหาคือบัญชีนี้เป็นเจ้าของผู้ที่กระทำผิดจริงหรือเปล่า
หรือไปจ้างเขาเปิดบัญชีอีก อ่าแล้วกรณีเกี่ยวกับที่ หลอกให้ กู้เงิน
แอปพลิเคชันช่วงนี้มีบ่อยนะ ค่ะแล้วก็เนี่ยปลดล็อกต้อง
โอนเงินไปเพื่อปลดล็อกแบบนี้เคยเจอมาแล้ว ปกติการกู้เงินเนี่ย
ส่งเอกสารเฉยไม่เสียตังค์เนาะระมัดระวังกันนะคะ